ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเรื่องของเอกลักษณ์ความคิดสร้างสรรค์การแต่งกายต่างๆ

ล่าสุดพนักงานเช็ดกระจกค่ะเขาแต่งตัวเป็นมาสคอตปีนักษัตริย์
เป็นแพะแล้วก็ลิงนะคะเพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึง
ทำความสะอาดโรงแรมสูงในกรุงโตเกียวค่ะ
นี่แหละค่ะ คือพนักงานเช็ดกระจกชาวญี่ปุ่นสองคน หวาด
หวาดเสียวจังเลย แต่ว่าก็มีความแฟนซีอยู่ในตัวด้วยนะคะครับ
แต่งกายด้วยชุดมาสคอตแกะแล้วก็ชุดมาสคอตลิงนะคะ
ซึ่งก็เป็นสัตว์ประจำปีแพะแล้วก็ปีวอกตามปฏิทินปีนักศัตริย์
แล้วดูเด็กๆเมื่อกี้เด็กๆอยู่ในโรงแรมก็โบกมือ bye bye มัสคอต
happy แทนที่จะตกใจอุ้ยมีคนมาอยู่นะคะ ก็น่ารักทักทายกันไปนะคะ
โรงแรมแห่งนี้เนี่ยมีความสูงอยู่ที่ ห้าสิบห้า เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรเหนือพื้นดิน
ประชาชนเนี่ยก็ให้ความสนใจรวมไปถึงแขกผู้ที่เข้าพักก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ
กิจกรรมเช็ดกระจกโรงแรมแห่งนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
มีจุดประสงค์เพื่อที่จะอำลาปีเก่า แล้วก็สร้างสีสันต้อนรับเทศกาลปีใหม่
กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ซึ่งพนักงานเช็ดกระจกก็สวมใส่ชุดแฟนซีรูปสัตว์ให้ตรงกับปีนักษัตริย์นั้นๆ
จนกลายเป็นเหมือนธรรมเนียมปฏิบัติที่ทุกคนตั้งต่อตั้งตารอคอยกันอยู่ทุกปีนะคะ
ก่อนหน้านี้ประชาชนชาวญี่ปุ่นก็จะเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่
โดยยึดตามปฏิทินจันทรคจิของจีน
เช่นเดียวกันกับประเทศอื่นๆ อย่างจีน เกาหลี แล้วก็เวียดนามค่ะ
แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้เปลี่ยนมาเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ตามแบบสากลอย่างเป็นทางการ
เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบหก หรือเพียง ห้า ปีภายหลังช่วงการฟื้นฟูเมจิ
เพื่อรวบรวมอำนาจจากรัฐบาลเอโดะกลับคืนสู่จักรพรรดิญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใครอยากไปก็จำชื่อไว้โรงแรมริวเมคังในกรุงโตเกียวค่ะ
ก็ส่งท้ายปีแกะนะฮะก็รับปีลิงจัก
รักจริงมานะครับ